หลายที่เขามีมาตรการในการป้องกันสำหรับใครที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
นึกออกไหมบางที่เอาไม้เรียวไล่ตีเลย
บางที่ก็มีสก๊อตจำเมื่อวานนี้
สก๊อตจัมป์แต่ที่นี่ค่ะ
ออกกำลังกายกันไปเลยถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติตามกฎไม่สวมหน้ากากอนามัยไปดูค่ะ
สี่ ห้า หก
อย่างที่บอกค่ะที่เห็นนี้ไม่ได้เป็นการแข่งขันกีฬา
ไม่ได้ฝึกอะไรไม่ได้ออกกำลังกาย
แต่ว่ากำลังโดนทำโทษอยู่เพราะว่าไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้าน

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่ห้าตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะคุณภัยรัฐวิถีเอาจริงเอาจังนะคะ
พาเจ้าหน้าที่อาสาป้องกันภัยพลเรือนกว่าสิบนาย
ตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเลย
ตรวจสอบกันให้ชัดเจนไปเลยว่ามีลูกบ้านคนไหนบ้างที่ไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัยออกจากบ้าน
รวมถึงมีใครแอบออกจากบ้านในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์บ้าง
หลังสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยมีไหมมีใครแอบออกจากบ้านมาไหม
ฝ่าฝืนจะต้องโดนลงโทษค่ะ
และนี่คือวิธีการลงโทษแบบเบาสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยออกมา

กระโดดตบบ้างวิดพื้นบ้างอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่มีข้อยกเว้นนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณทำผิดคุณโดนแน่นอนนะคะ

ให้เขาสำนึกด้วยตัวเองว่าเราควรจะป้องกันโรคอย่างไรนะครับ
สวมหน้ากากอนามัยหรือไม่ครับคือออกกำลังกายนิดนึง
ออกกำลังกายให้ความแข็งแรงแล้วก็ ให้เขาหลาบจำนะครับ
ซึ่งไม่ได้โทษไม่ได้โทษหนักหนาอะไรเลยนะครับ
ให้ยืดเส้นยืดสายแบบ
ไม่ไม่ได้ถึงขนาดยึดพื้นหรือว่าโดดตบอะไร เห็นไหม อันนี้เห็นด้วยคือถ้าเป็นผู้สูงอายุให้มา
แต่ว่าจริงแล้วคือมันเป็นแค่วิธีการป้องกันแล้วก็อยากให้ชาวบ้าน

การสวมใส่หน้ากากอนามัยมันจำเป็นแล้วมันสำคัญมาก

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก่อนออกจากบ้าน
จากเราเช็คว่าเราลืมโทรศัพท์มือถือไหมเนาะ
ตอนนี้เราต้องเช็คนะลืมหน้ากากอนามัยหรือเปล่า

ตักเตือนกันด้วยความห่วงใย ถูกต้องเลยนะคะแต่